สู้ หรือหยุด

หยุดครับ ครับเป็น

จะสู้หรือหยุดก็ได้นะครับ

ก็คือหยุดหรือร้องผิดเท่านั้นเอง

เพราะฉะนั้นมีเงินสะสมที่จะเป็นทุนนะครับ

ดิริกรับไป แปดหมื่นบาทครับ

ตั้งแต่ช่วงรุ่นจิ๋วมาเนี่ย
มีดิริกน่าจะเป็นคนแรกที่ได้เกินเป้า

แต่ว่าเราถือว่าประสบความสำเร็จ

โถเกมจบแล้วก็จะไม่ได้ฟังเสียงเพราะ

แล้วเวลาน้องร้องเพลงเร็ว

แม่ชักอยากจะเห็นซะแล้วสิ
จะเต้นคนเดียวหรือว่าจะต้องการแดน

นี่ให้มันรู้จักกันบ้าง
เดนิสต้องแบบเป็นแดนเซอร์ต้องพริ้วเลยนะ

เพลงนี้เป็นเพลงที่เหมาะกับพี่มากเลย
มันชื่อเพลงว่าอย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
อ้าวร้องเพราะผู้หญิงสวยไง อ๋อเพลงนี้ได้ไหม
เพลงนี้มันต้องมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ต้องบอกแดนเซอร์สิฮะอ่าไหนลองลอง
เดี๋ยวช่วยนะเดนิสเต็มที่เลยนะเดนิส

นี่คือการโชว์สุดยอดของความพิเศษค่ะ

พี่แล้วก็น้องพี่จะเป็นคนร้องน้องจะเป็นคนเต้นบอกได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะเวทีจะต้องสะเทือนลั่นเลื่อน เพราะว่าพี่น้องคู่นี้ค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับดิริกและเดนิส
ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักไม่รักรักเนื้ออ่อนเขาหลอกผมจนใจราวร้อนเขาเปลี่ยนรักมันเปลี่ยนชุดนอนไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้าย
แก้แค้นให้ที่เพื่อนชายเธอเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยเธอลอยนวล
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันเย้ายวน
ไม่ตัดใจไม่ตายก็จวนเขาเปลี่ยนรักเมื่อรถไฟเปลี่ยนขบวน
แม้ใจทางด่วนช่างเรลวนเหลือหลาย
บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยเธอลอยนวล
ที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันเย้ายวน
ไม่ตัดใจไม่ตายก็จู เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน
แม้ใจทางด่วนช่างเรลวนเหลือหลาย
บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยเธอลอยนวล
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันเย้ายวน
ไม่ตัดใจไม่ตายก็จวน เพราะเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน
แม้ใจทางด่วนช่างเรลัวเหลือหลายบอกให้รู้ว่าอันตราย
จะเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล

ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องดีริกนะครับคุณแม่คุณยายนะครับ
ก็ขอให้ประสบ ความสุขกันต่อไปนะครับ
นำเงินจำนวนนี้ที่ได้จากรายการของเราเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด
ทางรายการเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ที่จะได้เห็นชีวิตของครอบครัวของน้องดิริกดีขึ้นนะครับ
ก็ขอให้ต่อสู้กันต่อไปเนาะกลับมาพบกันใหม่นะครับ
ว่านักสู้รุ่นจิ๋วคนต่อไปของเรานะครับ
จะเป็นใครเรื่องราวของเขาจะเข้มข้นแค่ไหนนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว
ไม่ต้องปิดทีวีค่ะคุณผู้ชมได้ยินชัดแล้วค่ะ

เพราะว่าอีกหนึ่งรายการที่รออยู่ก็ดีมากเลยค่ะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตพี่เอเชยามิชัยรออยู่ค่ะ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับหกโมงตรงนะครับ
หลังเคารพทงชาติกันแล้วนะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ

ที่บ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ
มีย่า มีปู่ มีน้องชายของหนูและตัวหนูเองค่ะ
พ่อแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่หนูอายุสามเดือนค่ะ
พอแยกทางกันหนูก็มาอยู่กับย่าค่ะ
ทุกวันนี้หนูก็เลยเรียกปู่กับย่าว่า

เพราะว่าปู่กับย่าเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กค่ะ
ปู่ทำงานรับจ้างตัดไม้ไปขายค่ะ

ลำบากค่ะขายวันหนึ่งได้ไม่ถึงพัน
ทุนบางวันแทบจะไม่ได้คืนเลยค่ะ
เป็นหนี้สี่หมื่นต้องจ่ายเขาเดือนละสี่พันค่ะ

เพราะว่าเขามีหนี้สินเยอะแล้วก็ต้องมาจ่ายค่าเรียนเราอีกค่ะ
หนูอยากช่วยปู่กับย่าให้ปลดหนี้ให้ได้ค่ะ มองข้าวใบเรียว ลมไล่
จูบคราวเกลียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา